ไปดูเรื่องราวบนท้องถนนกันต่อ
บอกสั้นอย่าหาทำมันไม่เท่มันอันตราย

ไทยแลนด์

ซูเมอร์เอ็ก โอ้ย
เนี่ยมีอีกแล้วต้องใช้คำว่าอีกแล้ว
เพราะว่าเราเคยนำเสนอเรื่องราวแบบนี้มาก่อนแล้ว
แล้วเห็นกันหลายต่อหลายครั้งอะค่ะ
นี่จังหวะนี้กำลังจะข้ามไปอีกฝั่งนึงนะ

แล้วชายในภาพก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำไปเพื่ออะไร

แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลบางงาอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลบบุรี
ชายคนนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาใช่ไหมคะ

นอนขี่แล้วใช้เท้าบังคับแฮนด์
แล้วก็เว้นไปตามถนนแบบนี้

ความเร็วไม่ได้น้อยนะคุณผู้ชม

แต่ขับขี่แบบนี้มันไม่ได้นะคุณมันอันตราย
คือนอกจากคุณไม่คิดถึงคนอื่นคุณคิดถึงตัวเองไหม
มันอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ
เอามาให้ดูเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคุณผู้ชม

เขาเรียกว่าเหมือนขับรถแบบผ่านผลอะ
มันอันตรายทั้งต่อตัวเองและต่อผู้อื่นด้วย